บอกนักการเมืองหลายคนที่สนิทกัน
ไปเอาสลิมกลับใจเข้ามาอยู่ในพัก
ปฏิวัติแล้วทรมานแล้ว

เวทีมิสแกรนด์จะไม่ล้อกับการเมืองได้ไหม

ผมจ่ายรางวัลเด็กทุกบาท

มาฟ้องเอาทั้งบริษัทไปเลย

แล้วทำไมเขาต้องยกเว้นไม่พูดเรื่องการเมือง

ประโยชน์อะไรที่จะส่งต่อให้กับประชาชนมากที่สุด

มันมีคำถามที่พี่ณวัฒน์แชร์กับผมนะ

ถ้ามีนายกรัฐมนตรีให้เลือกสองคนก็คือ
ประยุทธ์จันทร์โอชากับประวิตรวงษ์สุวรรณ

ถ้าเกิดสมมติว่าเลือกตั้งข้างหน้าเหลือสองคนนี่แหละ ผม

เป็นคำถามปกติก็เขาจะเลือกใครถามผมเหรอ?
ถ้าผมเป็นนวัดอิสระกษีสวมบท นวัด อิสระกษีอืม อืม

ท้ายจริงไม่รู้จะเลือกใครนะ

แต่ถ้าเกิดมันถึงทางตันมันต้องเลือก

เป็นสารตั้งต้นแห่งความพัง
คนที่กดปุ่มเอาทหารออกมาปฏิวัติ

แล้ว คนที่ฉีกรัฐธรรมนูลใคร

คณะร่างรัฐธรรมนูญใหม่ใคร

และการร่างรัฐมนูลอยู่ในช่วงฉุกเฉิน

และ ประชาพิจารณ์ อยู่ในช่วงฉุกเฉิน

มันเป็นประชาธิปไตยไปไม่ได้

เพราะหนึ่งผิดหลักประชาธิปไตย
ประชาธิปไตยจะมีคำว่าปฏิวัติไม่ได้
แต่ช้อยที่ได้ก็คือคุณประวิทย์

แต่ถามว่าถ้าถามว่าผมก็ต้อง
เอาคนที่ ทำให้ประเทศไทยต้อง frozen อยู่ขณะนี้
และหนึ่งในนั้นในรัฐธรรมนูญ

ก็คือยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
ถ้ารัฐบาลไหนมาทำแล้วขัดแย้งต่อยุทธศาสตร์ชาติ
มีสิทธิ์ที่จะเด้งออกจากรัฐบาล ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญสามารถชี้ได้เลย อ่า
และองค์กรพิเศษรวมถึงศาลรัฐธรรมนูญทั้งหมด

ก็ขอให้มันไม่รู้จริงซะบ้าง

มันจะได้เผื่อคนรู้ไปทำงานผมไม่รู้เหมือนกันว่า character คืออะไรแล้วก็ด้วยสุขภาพด้วยคืออะไร แล้วก็จุดหมายปลายทางในชีวิตต้องการอะไร ครับ
ผมเคยมีการตั้งคำถามกับคุณประวิตรขำๆ
อายุก็ขนาดนี้สุขภาพก็แบบนี้
ทำงานกับทุกยุคทุกสมัยของรัฐบาล
เดี๋ยวก็ฝั่งนี้เดี๋ยวก็ฝั่งนั้นเดี๋ยวก็ฝั่งนี้ ครับ
ทำไมมันหลายฝั่งกันจนตลอดล่ำไป
สุดท้ายแล้วลูกก็ไม่มี
ถูกไหมฮะ แล้วจะเอาอะไรอีก ใช่
เขาให้สัมภาษณ์ผมนะฮะล่าสุดเขาบอกเขาอยากช่วยบ้านเมือง

เพราะฉะนั้นควรจะคืนได้แล้ว อ่า

เป็นการสัมภาษณ์ทุกครั้งที่ทำให้ประชาชนเจ็บปวด

เขาทำให้ประชาชนต้องเศร้าอะ
ต้องร้องไห้ต้องอดหยาก
ต้องนอนหิวโหยริมถนนเยอะมาก
ถามว่า เขาไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ สโลแกนเขา

ปฏิวัติแล้วทรมานแล้วจะทรมานต่อโอเค

เวทีมิสแกรนด์จะไม่ล้อกับการเมืองได้ไหม

ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนก็จะจะล้อ
คือผมไม่ใช่คนดีนะบอกก่อน

คนดีร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีในโลกจำไว้นะฮะ
แม้กระทั่งพระไม่ใช่คนดีร้อยเปอร์เซ็นต์

ยังมีต้องดูทีวียังมีต้องเปิดแอร์

เราจะเป็นคนดีประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืมแค่นี้

หรือคิดไม่ดีในบางจังหวะของโอกาส

อย่าให้เดือดร้อนใครเด็ดขาดแม้กระทั่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ค่ะ

เพราะจนงงหูว่าแล้วดินจริงหรือเปล่า

ร้อนก็ร้อนนะ เก่งมากเลย อ่า
ก็จะมีน่าจะมีแบบตุ๊กตาทอง
นักการเมืองยอดเยี่ยม นี่ก็ไปเสียสีแค่อีกแล้วนว่าอิสระไกรสีเครื่องจักรด่ามาอีกแล้วอะครับ เวลาคุยจากดาวหรอกเอางี้ดีกว่าเลย องค์กรมิสแกรนด์และตัวผมเป็น
ที่ถูกรัฐบาลฟ้องโดยตรงเยอะที่สุด

พาดพิงไง ก็ถามว่าผมพาดพิงเพราะอะไร

แต่ที่ผมโดนคดีน่ะชัดเลยอะ

อย่างเช่นเรื่องของสาธารณสุข อืม

แล้วผมใกล้ตายแล้วผมต้องไปสั่งยาพิเศษมา

แล้ววัคซีนผมจอง เท่าไหร่ก็ไม่ได้ ครับ

ไปถึงก็บอกว่ายกเลิกคิว
นางงามผมก็ต้องไปรอคิวกับผม

โอเคไม่มีหนทางได้จากรัฐ

พอเอกชนจะเข้ามาสองล้านโดสแรก

อยู่รัฐบาลก็จะบอกไปปล่อยให้

คำว่าเซินเจิ้นของผมคือจีน ครับ

แกจะออกพระราชกฤษฎีกา

หมอพยาบาลผู้เกี่ยวข้องผู้ซื้อวัคซีน

คุณก็ต้องโดนก้อนหินบ้าง เพราะคุณกินเงินใคร อ้าวก็แล้วนายจ้างดุ ใช่ ภาษีประชาชน
ถ้าคุณคิดว่านายจ้างดุไม่ได้นี่คุณเอาตรรกะอะไรมาใช้ในชีวิต เออระวังนะคนขับรถจะยืนด่าเจ้านายได้ กล้าไหมล่ะเป็นนายกให้คนขับรถยืนด่าเย้งเย้งเย้งเย้ง ครับ

เลิกประคองเอาไหม ครับ นี่เราไม่ได้พูดถึงใครนะพูดตามข่าวนะ
ไม่ได้พูดเรื่องจริงแล้วเสร็จแล้วผมก็ค้านเรื่องนี้ไง

ผมบอกว่าไม่มีใครฟ้องหมอ

ที่คุณออกมารวบทั้งหมดทั้งทั้งเข่งอย่างเงี้ย

ขึ้นศาลไปเมื่อ ดีเดียเลยสงกรานต์ที่ผ่านมา

ทำไมถึงดีดีล่ะหลังสงกรานต์ถึงขึ้นขึ้นศาลเลย

แล้วก็วันที่สิบเจ็ดผมบินกลับมาก็เพจเชียร์ลุงตู่

ให้ร้ายคนและคนที่จะเอาเรื่องคน
ที่มาจากความไม่บริสุทธิ์ใจ

วันนี้ยังไม่พร้อมไป

ผมต้องการให้มันเลี้ยวซ้าย

ฝั่งขวาฝั่งซ้ายมันก็มีดีกี่คน
แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องจำฝังใจไว้เลย

ฝันอยากเป็นนายกรัฐมนตรีไหมพี่นวัด

แต่มันก็สร้างศัตรูให้กับเรามากมายนะครับ

ไม่ไม่ตอนนี้ผมไม่ได้แข่งกับเขา ไม่ถูกกับเรา

ค่ำคืนวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม
ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นครั้งสุดท้าย ที่เราจะ battle กัน จำได้ไหม
หลังจากนั้นเมื่อกฎระเบียบเปลี่ยนไปแล้ว

ในประเทศไทยยังคงมุ่งมั่น
การประกวดผู้หญิงที่ยังคงมีความโสด
และเป็นผู้หญิงแท้เท่านั้น

แต่อีกเวทีหนึ่งถามว่าทำได้ไหมทำได้
เพราะว่าแต่ละคนเราต้องเคารพซึ่งกันและกัน

ไม่มองจะไม่ค่อยชอบตรงกรณีที่ว่าเขาชอบแบบ แขวะ

ไม่อยากเห็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยมาหมิ่นมาหมิ่น

ไม่ใช่มาผู้หญิงกับผู้หญิงอะไรอย่างนี้

ไปเป็นกรรมการก็ไปด่าผู้เข้าประกวด

แล้วก็พอด่าเสร็จมาด่า มิสแกรนด์ด้วย

ผมยินดีจะต้อนรับให้เป็นศัตรู

แต่สลิมยังไงก็เป็นสลิม
นี่ตกใจนะเนี่ยด่าเขาเป็นสลิมอีก
ไม่ได้ด่าเขาผมพูดถึงสลิมทั่วไป

ต่อให้สลิมกลับชาติเปลี่ยนใจ

บอกนักการเมืองหลายคนที่สนิทกัน
ไปเอาสลิมกลับใจเข้ามาอยู่ในพรรค
เพราะสลิมเนี่ยมันมีหลายมาตรฐาน

พูดถึงคนพูดชอบปฏิวัติ

ชอบวิ่งตามผู้บริหารประเทศ

ใครที่มีนกหวีดห้อยคอเชื่อไม่ได้สักคน

ไม่ได้ไม่ได้ถึงขนาดว่าจะต้องบอกว่าชาตินี้

แต่ว่าอาจจะมีปฏิกิริยาบ้าง

เสียภาษีถูกต้องทุกบาททุกสตางค์

ผมจ่ายรางวัลเด็กทุกบาท

มาฟ้องเอาทั้งบริษัทไปเลย

ยังไม่ได้จ่ายเงินเด็กแม้กระทั่งหลายปี

บางทีผมซัดกลับคือ

ในขณะที่ตัวเองยังไม่ได้ซื่อสัตย์กับอาชีพ
และหน้าที่ความรับผิดชอบ
มันเป็นสิ่งที่ต้องทำ
คุณต้องซื่อสัตย์กับคนเข้าประกวด

คุณต้องซื่อสัตย์กับกรมสรรพากร

ตลอด ชีวิตเหรอ คน เสียดายนะ ผม ไม่มีเวลาครับสนิทกันรัก กัน
เห็นภาพพี่นวัดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะ
แล้วก็จำภาพความสนุกนะวันนั้นได้ ผมไปผมลาพร้อมสามรายการ

เพชรรามา ไม่ใช่ว่ารายการมันยังไม่มีนะ มันมีอยู่แล้วผมลาออก ใช่ อืม
ใช่ตอนนี้เพชรลาม่าไปอยู่ช่องอื่นแล้ว
เพชรรามาหยุดไปเพราะว่าผมลา เขาก็เลยขออีกสักสองสามเทปอืม
กลางคืนนี้ผมดูสนุกสนานมากนะ
แล้วก็ยังมีรายการของช่องอื่นที่ติดต่อก็เลยไม่ได้ทำอีก

ผมจะไม่ไปทำรายการประจำแต่ผมจะไปเป็นแขกรับเชิญให้
ส่วนใหญ่ก็เลือกรายการด้วยเลือกรายการผมด้วยเลือกรายการเลด้วย
ไม่ หรอกครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดสมมุติว่า ฝากบอกคนฮะ

คนบอกมาช่วยเล่นเกมโชว์เหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็คงไม่ใช่นะ เอออะไรอย่างเงี้ยมันก็คงไม่ไหวแล้วมั้ง อา
มันมีข่าวว่าพี่นวัดชวนพี่ต่อยไปทำการเมืองไปเล่นการเมือง

ผมชวนเขาลงตั้งแต่ผู้ว่ากทมแล้ว
ผมชวนเขามากผมชวนเขา
ชวนเขาแล้วก็แนะนำพรรคให้เขาด้วย

เขาเคยให้สัมภาษณ์ผมพี่ต่อยเคยให้สัมภาษณ์ผมนะครับว่า
เขาจะไม่เล่นการเมืองตราบจนวันสุดท้ายเลย

เพราะว่าพี่ต๋อยเป็นคนที่มีความชัดเจน

การเข้ามายุ่งการเมืองคือการที่จะต้องเสี่ยง

ไม่ได้มีความสุขสงบแบบที่เขาต้องการ

พี่ลงตอนที่เรายังพอมีชื่อเสียง

การตัดสินใจเป็นสิทธิ์ของแต่ละคน

สามารถจดทะเบียนสมรสได้เท่าเทียมกัน

เราเอาแค่สิทธิมนุษยชนเนี่ย

เพราะว่าความเป็นมนุษย์ต้องยิ่งใหญ่

มันก็จะดีต่อการจัดระเบียบ

ผู้ชายคนนี้กับผู้ชาย คนนี้อยู่ด้วยกันอืม
ถึงเวลาจะฉุกเฉินจะต้องผ่าตัด

เขาต้องไปหาใครหาพ่อเอาพ่อตาย

มันเป็นกฎหมายที่ไม่ได้บอกว่าจะเอาชนะใคร
หรือจะทำให้กลายเป็นเพศมีหลากหลาย
เพศกำเนิดมันไงมันก็มีแค่สองเพศ

แต่การอยู่ร่วมกันมันมีความหลากหลาย

มันมีมาตั้งแต่ยุคกรีกและโรมัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่มันเป็นเรื่องธรรมชาติ

มันผ่านแต่จะพูดยังไงกับรัฐ
ที่เขาไม่รู้เรื่องมันไม่ได้เป็นปัญหาต่อสังคมเลย
มันไม่ได้เป็นปัญหาของใครเลยมันดีต่อการอยู่

มันคือความเท่าเทียมที่ทุกคนสมควรจะได้

ก็ย่อมมีสิทธิ์ที่จะรับในสิ่งที่ทำด้วยกัน
สมมุติผู้หญิงคนนี้อยู่กับผู้หญิงคนนี้

มีเงิน สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ล้านร้อยล้าน

ผู้หญิงคนนี้ไม่มีสิทธิ์ยุ่งเลยสักบาท

ตามหาพ่อหาแม่แม่ตายเอาพี่เขาเอาไป

คือมันเป็นสิ่งที่มันไม่แฟร์ของชีวิต
เพราะฉะนั้นการทำให้กฎหมายนี้มันชัดเนี่ย

การขึ้นศาลลดลง
การฟ้องร้องลดลง
ความปลอดภัยของชีวิตมนุษย์ยามฉุกเฉินดีขึ้น

ฉะนั้นมันจะกลายเป็นอะไรรู้ไหม

ช่องทางที่มันกลายเป็นมินเมต่อการผิดกฎหมาย

แล้วรัฐบาลได้อะไร จากการไม่ผ่านครับ